เวลาที่คุณผู้ชมเจอคนโรคจิตมาทำอนาจารย์ต่อหน้าเรา

ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการโชว์อวัยวะเพศการสำเร็จความไคร่ให้ดูเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะแจ้งตำรวจหรือระหว่างที่รอตำรวจคุณผู้ชมทำยังไง
เพราะว่าคุณยายท่านนี้ที่จะให้ดูเป็นภาพในกล้องวงจรปิด
โอ้โหใจเด็ดมากจริง

บางคนที่เป็นวัยรุ่นนะเห็นแล้วโอ้โหตกใจร้องกรี๊ดกราด

คุณยายบอกไม่มีเสียงนั้นค่ะ
คุณยายเดินกลับเข้าไปในครัว

โชว์ใช่ไหม ยายโชว์มั่งแต่เป็นการโชว์มีดนะคะอ่า ค่ะ
คนก่อเหตุผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นคนที่ชอบโชว์เนี่ยนะ

คุณยายอายุเจ็ดสิบหกปีเป็นเจ้าของร้านขายของชำนั่งอยู่ในร้าน
ตอนแรกเห็นผู้ชายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านนึกว่าเป็นลูกค้า
แต่ไม่ลงมาฮะ อยู่ตรงนั้นสักพัก ค่ะ
คุณยายก็เลยหันไปมองและจ้องให้ดูชัดอีกที
อ้าวสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง

ภาพเมื่อสักครู่เดินกลับเข้าไปในครัวค่ะ

ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับคุณยายแล้วนะคะ

บอกว่าช่วงช่วงเวลาประมาณบ่ายสองเมื่อวานนี้
มีผู้ชายผอมสูงน่าจะประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ
ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงดำ
ใส่กางเกงขายาวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบด้วย

ตอนแรกขี่วนไปวนมาอยู่หน้าร้าน
แล้วก็มาจอดควักอวัยวะเพศขึ้นมาค่ะ

คุณยายก็เลยไปหยิบมีดมาข่มขู่
อ้าวฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ ฉันก็ไม่มองก้มทำไปนี่อีก ทำไวทำมาเอาแงนแล้วมองทีเอ้ามันชัก มาแล้ว
สองมืออีมือนี้มันก็วางตรงนี้มันนั่นเกงมันไอ้เราก็นึกว่ามันฟักโทรศัพท์จะโทรหา
หาญาติเลยว่าเออเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย นึกกลัวแล้วสิมันทักคุณนะก็ไปเรียกหลานมา
หลานนี่ไม่ทันมาเอามันไปไหนแล้ว
เห็นจากคลิปแล้วหลายคนโอ้โหคุณยายเก่ง จัง อืม

ช่วงเวลานั้นคุณยายทำใจดีสู้เสือ

คุณยายบอกว่าตอนนี้นึกกลัวแล้วเวลาที่อยู่คนเดียวกลัวเหลือเกิน
กลัวว่ามันจะกลับมาทำร้ายเนี่ยนะคะ
คุณยายก็เลยบอกว่าคุณตำรวจไปจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วค่ะ